แล้วต้องขับขี่อย่างระมัดระวังด้วยนะครับ

ถ้าคุณสาดมาจากทางโค้ง

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยถ้ามาจากทางโค้งแล้วมาเร็ว

บอกแล้วนะทางโค้งอย่าไปเร่งเครื่อง

แตะเบรกได้ก็แตะนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วเนี่ยเหตุการณ์อยู่ที่อุโมงปากเกร็ด
เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม
ในเหตุช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน

ขับขี่รถมอเตอร์ไซคันนี้ก็ได้รับบาดเจ็บ

แต่ก็ได้รับบาดเจ็บไปแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อันตรายจริง
คือเดี๋ยวผัวจะไปฟาดเอาตรงปูนตรงนั้นน่ะ

แล้วก็ให้ดูแบบนี้ใครที่ใช้เส้นทางอุโมง

โค้งยาวอะเออมันโค้งมากอะเพราะฉะนั้นถ้าใส่มาด้วยความเร็วแล้วก็
มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ
อุบัติเหตุที่เรามาฝากเตือนกันแบบนี้ก็เพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะครับ